คุณผู้ชมคะเรื่องของอุบัติเหตุแล้วเราไปดูเรื่องของหนุ่มที่เขาหล่อนแล้วก็คลั่งยา
โดยเฉพาะหนุ่มคนนี้เนี่ยหลอนหนักจะเข้าไปทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วที่สำคัญจะวิ่งไปให้รถชน
และบุกเข้าไปที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลด้วย

ใช่เยอะเลยแล้วอันนี้เขาคลั่งจริง

โอ้โหโดนรวบตัวได้นะนี่บุกเข้าไปในโรงพยาบาลเลยฮะ
เห็นภาพหมดเลยนะคะตอนที่เขาวิ่งเข้าไปที่โรงพยาบาล
แผนกห้องฉุกเฉินตรงนั้นแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ตกใจกันหมดแหละ

เขาตาขวางอยู่ตลอดเวลา
คือเรื่องของเรื่องมาตั้งแต่เพจบ้านดุงอัปเดตก่อน

ถูกผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งจะทำร้ายร่างกาย
อยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
แต่เธอเนี่ยหนีมาได้นะคะ
แล้วเนี่ยหลังจากนั้นชายคนนี้พยายามจะวิ่งไปให้รถชน
ก่อนที่จะบุกมาที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล

และเจ้าตัวพยายามขัดขืนแล้วบอกว่าตัวเองไม่ได้บ้านะ
พอไปรู้แล้วว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อนายนรงกรควรหานะคะ

และเจ้าตัวพูดจาไม่รู้เรื่องตาขวางตลอดเวลา
สารภาพแหละว่าเสพยาบ้ามา สองถึงสาม เม็ดก่อนจะมาเกิดเหตุแบบนี้
แล้ววิ่งมาค่ะวิ่งมาจากบ้านโพนสูงอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองไปถึงห้ากิโลนะ
แล้วตัวเองก็หลอนเนี่ยพอเสพยามา
พอมาถึงที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนี่แหละ
พลเมืองดีและรอปภของโรงพยาบาลก็จับเอาไว้ควบคุมตัวเอาไว้ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีจังหวะที่เขาพูดว่าเขาอยากกินน้ำด้วยนะ
แล้วเขาก็ยื่นน้ำให้แต่นายคนนี้หลอนหนักอะ
คือเขาบอกว่าขวดน้ำขวดน้ำระวังตัวด้วย
แล้วก็บอกว่ากินน้ำแล้วแต่จริงยังไม่ได้กินนะคุณ

โอ้ต้องป้อน ดูดูอ่าเนี่ยอ่าป้อนน้ำป้อนน้ำ

แล้วคือเขาพยายามบอกให้ระวังตัวว่านั่นคือขวดนะ
แล้วทุกคนก็งงนี่คงจะหลอนจริงอะนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเขาเหมือนเขาพูดอะไรสักอย่าง
คล้ายกับการท่องคาถา นี่นี่นี่นี่ โอ้โห
อ่านี่แหละ ทีนี้คือหลายคนก็รู้เลยแหละว่าโอ้เนี่ย
ดูตาเขาสิ เออเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ครับ
สายตรวจของสภบ้านดุงเข้ามาควบคุมตัวได้
ก็แน่นอนแหละพาไปที่สภกันก่อนนะคะให้สงบสติอารมณ์ค่ะ
ก็คงจะมาจากปัญหาการเสพยาบ้าจนหลอนนั่นแหละค่ะ
โอ้ยโชคดียังไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
โอ้โหนี่เป็นเหตุการณ์ที่น่าตกตกใจนะ
เจ้าหน้าที่พยาบาลเขาก็ตกอกตกใจกันหมดนะครับ